ไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นค่ะเดินเข้าไปล็อกคอ
คู่อริจากร้านของชำแล้วก็กระชากออกมา
ใช้ปืนจ่อยิงจนเขาเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้วทั้งสี่คนค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราขยายความกัน
แต่ว่าพาไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยนะฮะ
เข้ามาล็อกคอกระชากลากถูออกไปที่ถนน
เอาปืนจ่อแล้วผู้ชายคนที่ถูกล็อกคอเนี่ย
สะบัดหลุดพยายามวิ่งหนีถูกยิงใส่
ยิงเข้าไปที่ขาถูกลากลงไปล็อกคอมาแบบ
ขวามือเนี่ยนะคะหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง
จะได้ยินเสียงผู้ผู้หญิงตะโกนและตะโกนขอความช่วยเหลือ
เห็นผู้หญิงเสื้อเขียวไหมฮะผู้หญิงนั้นแฟนนะฮะ
แฟนของผู้ชายที่ถูกล็อกคอไปก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
จะช่วยแฟนนุ่มได้ยังไงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะผู้ชายเสื้อส้มที่ถูกยิงนั้นไม่ได้เสียชีวิตนะคะ

จากคลิปนะจะเห็นนะคะว่าผู้ชายเสื้อส้มยืนอยู่ในร้านก่อนเลยนะคะ
ร้านขายของชำกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนแรก
ทำลักษณะคือเหมือนเดินถอยเข้ามาในร้าน
หลังจากนั้นก็มาล็อกคอผู้ชายเสื้อส้มออกไปค่ะ
แล้วก็มันจะเป็นจังหวะที่เป็นมุมกล้องพอดี
จากนั้นผู้หญิงตะโกนร้องเสียงดังโวยวายขอความช่วยเหลือ
สักครู่นะคะเห็นไหมคะเข้ามาแล้วนี่จังหวะล็อกคอไปนะคะ
ผู้ชายอีกคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงใช้ปืนยิงไปที่ผู้ชายเสื้อส้มหนึ่งนัด
แล้วหลังจากนั้นเขาก็วิ่งตามกันไปค่ะ
ชายเสื้อส้มค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทราบแล้วนะคะ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีถูกยิงเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัด
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
สักประมาณตีสามครึ่งหน้าร้านขายของชำ
ริมถนนมหาราชตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ตำรวจสามารถตามรวบตัวคนก่อเหตุได้แล้วทั้งหมดสี่คน
วันนี้นำผู้ก่อเหตุมาแถลงข่าว
คนที่เป็นมือยิงก็คือนายชัยทัศน์อบอายหรือว่านายเบ้
อายุ ยี่สิบสอง ปีถูกจับที่บ้านพักเขตอำเภอเมืองจันทบุรี
พร้อมอาวุธปืนพกสั้นออโตเมติกขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก

ส่วนเพื่อนร่วมขบวนการอีกสามคนเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย
อายุสิบหกสิบเจ็ดปีนะคะนี่ค่ะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปี
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
วันเกิดเหตุกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่ราย

แล้วพบว่าผู้บาดเจ็บยืนอยู่ในร้าน

เข้าไปล็อกคอออกมาหน้าร้าน

แต่คนเจ็บเนี่ยสะบัดตัวหลุดออกมาได้พยายามวิ่งหนี

ก็เลยพยายามที่จะใช้อาวุธปืนยิงไปที่หลังหนึ่งนัด
กระสุนถูกบริเวณขาขวาจากนั้นผู้ต้องหาทั้งหมด
ก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคะ ตำรวจทำงานไวค่ะ ครับ
ใช้เวลาแปดชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะคะสามารถตามรวบตัว
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดที่บ้านพักของแต่ละคน
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าสี่รายเนี่ย
ให้การยอมรับสารภาพบอกว่าร่วมกันก่อเหตุจริงอ้างว่าที่
ไปคุณผู้ชมฟังสาเหตุนะคะ อ้างว่าที่ทำลงไปเพราะความแค้นส่วนตัว
และไม่ประสงค์ที่จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ข้อหาตามพรบออาวุธปืนนะคะ
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ